แล้วก็เตรียมที่จะอุ่นเครื่องกันวันนี้เวลาห้าโมง
ตอนที่เดินทางมาประเทศไทยบนเครื่องบินนะครับ
แล้วก็เมื่อถึงไทยเนี่ยก็รู้เลยนะครับว่าแฟนคลับคนไทย
ต้อนรับเขาอบอุ่นมากแค่ไหนนะครับ
รู้สึก เห มือนเป็น ซุ ปเปอร์ส ตาร์เมื่อมาถึงป ระเทศไทย We can get involved and help to positive.

เพราะว่าอากาศที่ไทยร้อนมากนะครับ

มันก็เหมือนกับหลายคนที่ย้ายทีมมาใหม่

ก็ต้องการที่จะเล่นให้รู้สึกเหมือนบ้าน
แล้วก็ต้องการที่จะเล่นให้เข้าขากับเพื่อนร่วมทีม

สักครู่นี่เจมส์เมสันเดินมาแบบชิวๆเลยนะสวมเท้าแตะมานะครับจากนั้นเนี่ยทางอังเก้ปอสเตโคกรูนะครับกุนซือของสเปอร์พาทีมลงฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในช่วงเย็นนะครับท่ามกลาง ครับ
ฝนที่ตกลงมาการซ้อมครั้งนี้ก็แน่นอนว่าแฟนคลับที่ไปดูเนี่ยก็ได้เห็นแฮร์รี่เคนนะครับ
กัปตันทีมซอนฮึงมินซูเปอร์สตาร์เกาหลีใต้นะครับพร้อมด้วยแข้งใหม่

แม้ว่าฝนจะตกแต่แฟนบอลก็ให้กำลังใจแน่นเลยนะครับ
โดยเฉพาะซอนทางวินเนี่ยมีการชูป้ายชื่อเขาด้วยนะครับ
แล้วก็ส่งเสียงให้กำลังใจอยู่ตลอดนะครับ
ก็นำนักเตะลงฝึกซ้อมเช่นเดียวกันครับ
ที่ไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมแต่ว่าเดินทางมากับทีมเช่นเดียวกันครับ
เน้นไปที่เรื่องของการฟื้นฟูร่างกายเป็นหลัก
ก่อนจะมีการจับแบ่งกลุ่มฝึกการส่งบอลแบบเท้าสู่เท้านะครับ
ครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีภาพนะครับ
ก็พูดคุยนะครับอย่างเป็นกันเองกับทางคุณต๊อปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักนะครับแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีนะครับ
ก็อยู่กันมาหลายปีก็ไม่แปลกที่จะเดินมาคุยกัน
จน ทางโค้ชสเปอร์เนี่ยต้องเดินมาตามไปเลยนะครับ
จากนั้นนะครับในงานแถลงข่าวก่อนเกมอังเก้กุนซือสเปอร์
ที่เคยร่วมงานกันกับธีรทรบุญมาทันที่โยโกมาเอฟมารินอส
พร้อมพาทีมคว้าแชมป์เจลีก สองพันสิบเก้า ได้สำเร็จเนี่ย

ก็บอกว่าธีรทรเนี่ยเป็นนักเตะที่ดี
และแสดงให้เห็นว่านักเตะไทยพร้อมไปเล่นในลีกระดับสูงได้ครับ
อย่างตอนคุมออสเตรเลียทีมของเขาก็เคยเสมอกับไทย สองต่อ สอง ครับ
แสดงให้เห็นว่าแข้งไทยมีคุณภาพดีพอ
จะเล่นในลีกระดับสูงอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ
นอกจากนี้อังเก้ยังเชื่อมั่นว่านักเตะไทยดีพอเหมือนกัน

ปรัชญาของตนคือการเล่นเกมรุกนะครับ
ที่ผ่านมาทีมก็ทำงานกันได้อย่างน่าพอใจด้วยครับ

พูดจริงที่จริงแค่กลายสองสัปดาห์
แต่นะครับเพิ่งลูกใครอยู่
อสเตโคกูนะครับกุนซือของสเปอร์นักข่าวคนดังกล่าวเนี่ย
สอบถามถึงสถานการณ์ของเคนนะครับที่มีความสนใจจากบาเยิร์นนะครับ
ก่อนที่อังเก้เนี่ยจะตอบว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
นักข่าวคนนี้ก็หยิบเสื้อดังกล่าวขึ้นมาแล้วก็ถามว่าเสื้อตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีใช่ไหมนะครับอังเก้ก็ตอบว่าไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไร
คุณขำหรือเปล่านะครับได้สิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า
เดินทางมาไกลเพื่อสิ่งนี้โอ้ถือว่าปั่นพอสมควรเลยนะ
โหช็อตเด็ดเลยนะ ในห้องแถลงข่าวเมื่อวานนะครับครับผม
มาดูคีย์แมนกันหน่อยครับทั้งสองทีมครับ
เคนกับวาร์ดี้ครับ เคนของสเปอร์ยิงไป สามร้อยหกสิบห้า ประตู
ทำไป แปดสิบ แอสซิสต์ แฮตทริก แปด ครั้ง
แต่ยังไม่เคยได้แชมป์ใดๆเลยครับในการเล่นฟุตบอลอาชีพ
ส่วนวาร์ดี้ยิงไป สองร้อยสิบเอ็ด ประตู แปดสิบห้า แอสซิสต์
ทำแฮตทริกไป สาม ครั้งได้แชมป์พรีเมียร์ลีก
ครับและลีกครับอย่างละหนึ่งสมัยนะครับมาดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
ที่หน้าสนามราชมังคลานะครับก็มีเมฆค่อนข้างมากเลยนะครับ
โอกาสเหมือนกันที่เวลาห้าโมงเย็นเนี่ยฝนจะตกนะครับ
แฟนบอลเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ทีมข่าวไทยสปอร์ตครับ
เกาะติดกันเลยที่สนามก็เชื่อว่าคนจะไม่เต็มความจุครับ
แต่คิดว่าน่าจะมีอย่างน้อยสัก สองหมื่นห้าพัน คน อืม
ที่หน้าสนามยังมีอยู่นะครับแฟนๆสามารถไปหาซื้อกันได้ด้วยครับ
โหดูจากเมฆเนี่ยภาวนาเลยนะครับอย่าให้ฝนตกลงมานะครับ
ก็อยากให้แฟนชาวไทยได้ดูเกมที่สนุก
แต่เชื่อว่าสนามราชมังพื้นหญ้าก็ดีอยู่แล้ว ดีดี